ส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นประเด็นร้อนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
นั่นก็คือสารวุฒิมาสุกนะคะอดีตมิดฟิลทีมชาติไทยค่ะ
ก็ไปพบปะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
เพื่อแจ้งปัญหาหลังจากที่ก่อนหน้านี้หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้
จนเป็นเหตุให้ต้นสังกัดเดิมนะคะ
สารวุฒิก็ให้ข้อมูลกับสมาคมว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องการเงิน
แต่ว่าเรื่องการเงินที่มีปัญหาไม่เกี่ยวข้องกับการพนันฟุตบอลนะ
ครับล่าสุดก็มีหนึ่งสโมสรนะครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงของตาราง
แสดงความสนใจที่จะดึงตัวสลาวุธมาสุขไปร่วมทัพ
โดยคาดว่าทางสโมสรจะเจรจากับอดีตแข้งทีมชาติไทยถึงความเป็นไปได้
ที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพต่อไปนะครับ